คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต่อกันที่ข่าวหนึ่งแล้วกันนะคะ
สำหรับคุณนาตาลีเจรวนลนะคะ

แต่ว่าก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องอายุเท่าไหร่

และล่าสุดนั้นผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระเรียบร้อยแล้วนะคะ

ว่ายังไม่ลาวงการบันเทิงแน่นอนนะคะ
จะมีกระแสข่าวลือนะว่าจะแต่งงานกับฟลุ๊กเกิกพลก็ตามค่ะ

เหลือเกินนะคะตอนนี้อาชิอายุสิบห้าปีแล้วนะ

ไปไหนด้วยกันไปไหนไปไหนด้วยกันมาตลอดเลย ค่ะ

แต่ก็พ้นที่เขาบอกว่าไหนลุ้นซิเจ็ดปีอาถรรพ์
ก็พ้นมาแล้วก็ลุ้นต่อไปเรื่อย
ของเราไปเรื่อยเราก็รู้สึกว่าไม่ได้มานั่งกะเกณฑ์หรือมานับว่าจะต้องเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้
คือใช้ทุกวันให้มีความสุขดีกว่า

ทั้งเรื่องความรักแล้วก็เรื่องงาน

รายการใหม่ค่ะปังรวยนะคะ

อาชิไปด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญมีครอบครัวของคุณโบชยาดาไปด้วยนะเป็นครอบครัวไปเลย
คือสองครอบครัวนี้ค่อนข้างโอเคมากๆเลย นะคะ สำหรับความสัมพันธ์กับทุกๆคนเลย ใช่ ค่ะ อืม